มาดูประเด็นทางด้านการเมืองกันบ้างเมื่อวาน
สื่อแล้วก็ประชาชนคนทั่วไปจับจ้องไปที่สองจุด
ก็คือที่แรกเรื่องของการประชุมสภาพผู้แทนราษฎร
เมื่อวานเขามีการเปิดประชุมสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง

เพราะอยากจะรู้ว่าที่สุดแล้วคุณชวนหลีกภัยเนี่ย
จะรับเรื่องของระเบียบวาระต่างยัตติกระทู้ต่างที่ฝ่ายค้าน
เขาเตรียมเสนอยื่นยัตติด่วนเพื่อที่จะเปิดอภิปราย

ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ไม่มีการบรรจุระเบียบวาระนะคะ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่จับจ้องไป
นั่นก็คือที่สารรัฐธรรมนูลค่ะ
สารรัฐธรรมนูลก็คือเมื่อวานเดิมทีเดียวมีรายงานข่าวว่า
สารรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัยออกมา
ก่อนหน้านี้ที่คุณชวนหลีกภัยได้มีการยื่นคำร้อง
ให้ไปตรวจสอบคุณสมบัติของ สี่สิบเอ็ด สสจากฝากฝั่งรัฐบาล
ว่าขาดคุณสมบัติการเป็นสอสอเรื่องของการถือครองหุ้นสื่อหรือเปล่า
เมื่อวานนี้นายทศพลเพ็งส้มสสพลังประชารัฐนะคะ
ก็ไปเลยค่ะไปที่สารรัฐธรรมนูล
ไปในฐานะผู้รับผิดชอบในการต่อสู้คดี
เดินทางไปนะคะไปขอดูสำนวนคำร้อง
ที่คุณชวนส่งมาให้สารรัฐธรรมนูล
คุณทศพลบอกว่าต้องการทราบว่าสภาส่งเอกสารอะไรมาบ้าง
รายละเอียดเป็นอย่างไรเพราะต้องการวางแผนในการสู้คดี

กลัวอะไรกลัวว่าถ้าเกิดว่าที่สุดแล้วสารรัฐธรรมนูล
มีมติรับคำร้องของประธานสภาผู้แทนราษฎร
ที่ให้ตรวจสอบคุณสมบัติของ สี่สิบเอ็ด สว.
และมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
นั่นหมายความว่าอาจจะไปกระทบกับการ ทำงานของรัฐบาลชุดใหม่
ถูกไหมคะทีนี้แหละก็เป็นประเด็นขึ้นมาเลย
บอกว่าจริงแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่อยากให้เอาไปเทียบเคียงกับกรณีอื่น
โดยเฉพาะกรณีของคุณธนทรจำได้ไหมคะ
ว่ามีข่าวว่าคุณธนทรถือครองหุ้นสื่อมีการยื่นคำร้อง
และสุดท้ายสารรัฐธรรมนูลก็รับคำร้อง
คุณทศพรบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคำสั่งเป็นมาตรฐานเดียวกันแบบนี้เนี่ย
มันจะทำให้ผลกระทบมันใหญ่กว่า
เพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
แล้วที่สำคัญบอกว่าสัปดาห์หน้าจะยื่นเรื่องให้ศาลสั่งคุ้มครองชั่วคราว
สสพลังประชารัฐที่ถูกยื่นเรื่องให้ตรวจสอบเรื่องของคุณสมบัติในการถือครองหุ้นสื่อ
ว่าอยากให้ศาลคุ้มครองชั่วคราว
ก่อนหน้านี้พักอนาคตใหม่เรียกร้องให้สังคมค่ะจับตาดูการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญ
ว่าการพิจารณาคำร้อง สี่สิบเอ็ด สสที่ถือหุ้นสื่อ
ประธานสภาพผู้แทนราชดรส่งเรื่องให้สารไปตั้งแต่ สิบสอง มิถุนายน
เทียบเคียงของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าอนาคตใหม่
ว่าสารหนึ่งจะมีการรับคำร้องหรือเปล่า
รับคำร้องแล้วจะมีมติสั่งให้
สี่สิบเอ็ด สสฝากฝั่งรัฐบาลเนี่ยยุติการทำหน้าที่ชั่วคราวเหมือนคุณธนาธรหรือเปล่า
เอาล่ะเดี๋ยวต้องจับตากันต่อเรื่องนี้นะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้มีการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยสามัญเป็นครั้งแรก
ประจำปีคุณชวนหลีกภัยประธานสภาพผู้แทนราชดรเมื่อวานนี้
ก็มีการแจ้งต่อที่ประชุมนะคะว่าตอนนี้เริ่มมีกระทู้ถามเข้ามาแล้ว
กระทู้เนี่ยเป็นของครูมานิดสังพุ่มสสสุรินทร์พักเพื่อไทย
ตอนนี้อยู่ระหว่างประสานไปที่รัฐบาลก็คือกระทู้เนี่ยเป็นการตั้งกระทู้ถามสองแบบคือกระทู้ถามสดกับกระทู้ถามทั่วไป
คนที่ถูกถามจะต้องเข้ามาชี้แจงโดยเฉพาะรัฐบาลรัฐมนตรีที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ทีนี้นอกจากนี้แล้วนะคะเมื่อวานนี้นี่ค่ะคุณผู้ชมภาพนี้นอกการประชุมสภาพผู้แทนราษฎรนะคะ
พักฝ่ายค้านสามพักประกอบด้วยพักเพื่อไทยอนาคตใหม่พลังปวงชนไทย
เมื่อวานนี้เขามีการยื่นเสนอยัตติด่วนไปที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็คือในแนวทางเดียวกันแหละค่ะ
หลายคนเนี่ยมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับรัฐบาลคอสชแล้วสวหลายคนเนี่ยเป็นกรรมการสรรหาแต่คุณไปเป็นสวซะเองอันนี้เนี่ยเป็นการขัด
ของผลประโยชน์หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอนะคะว่าที่สุดแล้วเนี่ย สัปดาห์หน้า ประธานชวนประธานสภาจะมีการบรรจุวาระเหล่านี้ลงหรือเปล่า ค่ะ อืม อืม อะก็ฝากไว้ที่ท่านประธานชวนนะ